ที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างปีนี้ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เน้นกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบวิถีไทยเหมือนเดิมนะครับ
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปยังต่างจังหวัดไปตามส่วนภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ
โดยเริ่มจากงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ชื่องานว่า
เทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติ
ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดตามภูมิภาคของเราเพิ่มมากขึ้น
แล้วคาดว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวปีนี้ไม่ต่ำกว่าแปดแสนล้านบาท
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์เลยครับ
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำห้าภาคที่ปกติดูได้ตามภูมิภาค
แต่สามารถหาดูได้ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนลุมพินี

เนรมิตพื้นที่ภายในสวนลุมพินีให้กลายเป็นหมู่บ้านจำลองภูมิภาคต่างๆ
มีเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
หวังช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางไปท่องเที่ยวส่วนภูมิภาค
ซึ่งจะช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนมากขึ้น
งานท่องเที่ยววิถีไทยปีนี้เพิ่มกิจกรรมเขาเล่าว่า
ให้ประชาชนผู้มาร่วมงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมตอบคำถามเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ
ที่เพิ่มเส้นทางการท่องเที่ยวใน ยี่สิบสี่ จังหวัด
โดยคาดว่าตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มกราคม

จะมีเม็ดเงินสะพัดในงาน ห้าร้อย ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้าจากปีที่ผ่านมา
ที่มีผู้เข้าร่วมงาน หกแสน คน
ซึ่งสร้างเงินสะพัดได้กว่า สี่ร้อยห้า ล้านบาท
ปีที่แล้วเราออกตัว สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดไปแล้วนะคะ
ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอยู่ทุกภาคของประเทศไทย
มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสาม

ก็คือจากเมืองเดิมที่เรานำเสนอเมื่อปีที่แล้ว

ยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วเราออกตัวลำปาง
ปีนี้ก็ลำพูนนะคะ
ปีที่แล้วออกตัวเลยก็ปีนี้ก็จะเป็นชัยภูมิ
ภายในงานยังมีสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นจากภาคต่างทั่วประเทศมา
ให้ได้เลือกซื้อกันบริเวณโซนหมู่บ้านห้าภูมิภาค
หมู่บ้านภาคเหนือที่มาในคอนเซ็ปต์ผ้าเมืองเหนือ
หรือหมู่บ้านภาคกลางที่ขายเอกลักษณ์ผ่านบ้านเรือนไทยมาตรฐานค่ะ

เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาชาวบ้านของภาคกลางค่ะ
โดยที่ซุ้มนี้จะมีตัวแทนชาวบ้านจากตำบลภูเขาทอง มานั่งสาธิตการจักสานปลาตะเพียนใบลานให้ดูกันสดๆเลยค่ะ
สินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านที่ขายในโซนหมู่บ้านห้าภูมิภาค
ถือเป็นการรวมเอาวัฒนธรรมจากภาคต่างมารวมอยู่ในที่แห่งเดียว
เพื่อช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยากไปเที่ยวอย่างภูมิภาคนั้นมากขึ้น
ปกติก็เที่ยวอยู่แล้วค่ะก็มาก็อยากเที่ยวอีก
เมืองไทย คงจะเป็นแถวภาคใต้ฮะชอบชอบพวกทะเลอะไรอย่างนี้ฮะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดหวังว่างานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยจะช่วยจุดกระแสการท่องเที่ยวภายในประเทศตลอดปีนี้
ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่มีการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนครั้ง
และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวราว แปดแสนล้านบาท
เพราะหากได้เที่ยวแล้วจะรู้ว่าท่องเที่ยวไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐที